ไวรัสโคโรนาคุณผู้ชมมันมีดราม่าเกิดขึ้น
หลายคนตกอกตกใจว่าจะมีเรือสำราน

ลำใหญ่ลำโตแล้วมีชาวฮ่องกงมาเจ็ดร้อยคนเนี่ย

แต่คือไปมาเจ็ดประเทศสามประเทศสิ

เขาไม่ให้เทียบท่าเอ๊ะทำไมเมืองไทยให้เขาเทียบท่า
ใช่โอ้โหตอนนั้นเป็นประเด็นดราม่า
นี่แบบหลายคนพิมพ์กันรัวเลยว่าเทียบได้ยังไง
ไม่กลัวเหรออันตรายหรือเปล่าโอ้โหเยอะมาก
มีข่าวถึงว่าเดินทางมาแล้วเข้ากรุงเทพ

มันก็ยิ่งแบบโอ้โหเรื่องราวมันก็บานปลาย
เป็นเรือชื่อว่าเรือสำรานเวสเตอร์ดำนะ
บริษัทฮอนแลนด์อเมริกาไลน์นะสัญชาติอเมริกันอังกฤษนะฮะ
กระแสข่าวมันเริ่มต้นขึ้นจากเว็บไซต์
รวมทั้งทวิตเตอร์ของบริษัทฮอนแลนด์อเมริกาไลน์เนี่ย
มีการโพสต์ข้อความตั้งแต่สิบกุมภาพันธ์บอกว่า
เรือสำรานเวสเตอร์ดำได้เข้าไปเทียบท่าที่ท่าเรือแหลมชะบัง
จังหวัดชนบุรีประเทศไทยในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์
โดยระบุว่าผู้โดยสารจะลงเรือที่แหลมชะบัง
แล้วก็เดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อขึ้นเครื่องบินกลับประเทศของตน
และบริษัทนั้นจะคืนเงินให้กับผู้โดยสารทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม
พอเห็นข้อความเหล่านั้นนะครับคุณผู้ชมแน่นอนเกิดกระแสดราม่าขึ้นมา
สำหรับคนไทยไม่พอใจเหมือนกับว่าเราเปิดบ้านรับเชื้อเข้ามาอีกเหรอ
หรืออย่างไรเออมันก็กังวลนะฮะต่อมาคุณผู้ชมก็มีการประกาศว่า
แก้ไขข้อความแก้ไขเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นว่าไม่มีการต้อนรับเรือลำนี้
เพราะแม้ว่าบริษัทนั้นจะยืนยันว่าไม่มีผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาในเรือก็ตาม
แต่เนื่องจากว่าเรือลำนี้เนี่ยผู้โดยสารจากฮ่องกงนั่งมาเจ็ดร้อยคน
โอ้โหหลายชาติก็กังวลว่าถ้า บางทีอาจจะยังไม่พบตอนนี้

อาจจะมีคนติดเชื้อบนเรือก็ได้ก็เลยทำให้หลายคนกังวล

เพราะว่าก่อนหน้านี้เรือลำนี้ถูกปฏิเสธการจอดเทียบท่าที่เมืองโยโกฮามาของญี่ปุ่นมาแล้ว
ซึ่งจริงก็คือจุดหมายปลายทางแรกเริ่มตามกำหนดของเขาอะค่ะ
แต่ญี่ปุ่นเองตอนนี้ก็รับมือกับการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา
เพิ่มขึ้นรายวันไม่หยุดเลย
เพิ่มทีหลักห้าสิบหกสิบหลักร้อยแบบนั้นเลยค่ะ
เขาก็ยังรับไม่ไหวก็เลยปฏิเสธการเทียบท่า
เวสเตอร์ดัมก็เลยต้องมุ่งหน้าไปขอเทียบท่าที่ฟิลิปปินส์ไต้หวันแล้วก็เกาะกวม
แต่ไม่มีที่ไหนรับเขาเลยค่ะ
ว่าจะขอเดินทางมาจอดเทียบท่าที่แหลมชะบังของไทย
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจนถึงขณะนี้
หรือว่าประกาศการเปลี่ยนแปลงนะคะ
ซึ่งนายวิทยายาม่วงอธิบดีกรมเจ้าท่า
ตอนแรกจะมีการแถลงเกี่ยวกับการขอเทียบเรือของเรือสำรานลำนี้ด้วย
ช่วงบ่ายแต่ว่าแจ้งยกเลิกไป

แล้วก็ยังไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมค่ะ

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่า
ไทยเองก็ยังไม่ได้ตอบรับให้เรือลำนี้เทียบท่าแต่อย่างใด

สั่งการแล้วไม่อนุญาตให้เทียบท่า

เรื่องราวของการแพทย์การระงับเชื้อเนี่ยท่านเองก็ดูแลโดยตรง
ตอนโพสต์เนี่ยประมาณสักห้าทุ่มได้นะ

มาดูความคืบหน้าอัปเดตตัวเลขของผู้ติดเชื้อ
และผู้เสียชีวิตกันหน่อยจากไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่อันนี้

วันนี้พบมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นในประเทศไทยหนึ่งรายครับ
ทำให้ตอนนี้ในประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อเป็นสามสิบสามราย นะฮะ
ซึ่งในขณะที่ต่างประเทศเองก็พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น

ผู้ติดเชื้อทั่วโลกอยู่ที่ประมาณสัก สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยสอง ราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตแล้ว หนึ่งพัน กับ สิบแปด ศพด้วยกันนะครับ
เห็นไหมตัวเลขมันยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ไทยเองก็ต้องมีมาตรการในการป้องกัน
เราเห็นใจทุกคนที่เดินทางเข้ามา
แต่ว่าเราเองก็ต้องป้องกันเราเองเหมือนกัน
ใช่ก็เอาใจช่วยนะคะทั้งแพทย์พยาบาลทุกหน่วยงาน
ทุกภาคส่วนทุกประเทศที่ต้องรับมือ
แล้วก็แก้ไขกับปัญหาเรื่องของไวรัสโคโรนา
เอาใจช่วยทีมงานด้วยทีมงานแพทย์ต่าง
ที่จะคอยผลิตพวกเอ่อไวรัสในการเอ่อ
วัคซีนในการต้านไวรัสแบบนี้นะคะ